สวัสดีครับเมื่อสักครู่นี้พาไปสูดอากาศยามเช้าข้างนอกสตูดิโอกันมาแล้วนะครับ
สังเกตว่าเช้าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจริงๆนะครับไม่เฉพาะที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีเท่านั้นนะครับ
เชื่อว่าวันนี้ตอนเช้าหลายคนออกจากบ้านมองขึ้นบนท้องฟ้าเมฆแทบจะไม่มีเลยทีเดียวนะครับ
ก็ทำให้ในช่วงบ่ายในวันนี้แดดอาจจะแรงหน่อยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศพกร่มไว้ด้วยนะครับ
กันความร้อนจากแสงแดดแล้วคาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้อีกนานเลยทีเดียว
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูจากกราฟิกระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
จะสังเกตว่าตอนนี้ท้องฟ้าเมืองไทยของเราค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
และถ้าหากเราคำนวณต่อจากนี้ไปอีกสอง

กลุ่มก้อนเมฆยังจะมีโอกาสเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราหรือไม่
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศของเราเนี่ยนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้ครับอีกสองชั่วโมงไปดูเพจต่อไปแล้วนะครับ
จะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นนั้น
ยังไม่มีท่าทีที่จะเคลื่อนตัวมาปกคลุมในเมืองไทยของเราครับ
กลุ่มก้อนเมฆนี้ไปไหนไปดูเพจต่อไปเลยนะครับ
ซึ่งกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้ตอนนี้เองครับ
เขากำลังเคลื่อนตัวไปฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์
เคลื่อนตัวไปฝั่งตะวันออกฟิลิปปินส์นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองถ้าหากเราไปดูภาพต่อไปครับ
พบว่าตอนนี้บริเวณฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับ
ก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่งนะครับ

ถ้าหากเราดูกราฟิกต่อไปซึ่งเป็นกราฟิกแสดงทิศทางของกระแสลมเนี่ยนะครับ
จะสังเกตว่ามีการดูดเอากระแสลมที่อยู่โดยรอบเนี่ยนะครับ
เข้าสู่จุดศูนย์กลางอย่างรวดเร็ว
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุเกิดขึ้นได้
โดยถ้าหากเรากลับไปดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
ต่อไปครับซึ่งก็จะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เอง
บริเวณดังกล่าวที่มีการหมุนของกระแสลมเนี่ยนะครับ
ก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆหนาตาครับ
ซึ่งเป็นทั้งกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเมฆธรรมดานะครับ
กราฟิกต่อไปซึ่งก็จะสังเกตว่ามีลักษณะของฝนตกหนักอยู่ใจกลาง
หลังจากนี้ครับน่าลุ้นน่าจับตาว่าจะเป็นพายุ
แต่ว่าพายุลูกนี้จะมีโอกาสเข้าสู่เมืองไทยของเราหรือไม่

เป็นภาพการคำนวณลักษณะการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝน
ซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้เองถ้าหากเราดูจากการเคลื่อนที่แล้วปกติ

แต่ครั้งนี้มีแนวโน้มเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเบี่ยงไปทางเหนือเล็กน้อย
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากตอนนี้เองครับ
มีกำแพงสำคัญก่อตัวขึ้นนะครับเป็นกำแพงทางอากาศ
นั่นก็คือมวลอากาศเย็นสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
จึงนำให้พายุนั้นมีการเบี่ยงออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแทนนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นนอกจากจะมากันพายุกันกลุ่มก้อนเมฆแล้วเนี่ยนะครับ
ยังมีบทบาทสำคัญที่เหนียวนำเอาความเย็นมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
โดยถ้าหากเราดูกราฟิกนี้ดีนะครับจะพบว่ามีการก่อตัวบริเวณเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่ามีแนวโน้มที่จะเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
โดยในช่วงวันจันทร์ครับจะพบว่าพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับจะค่อยๆแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมากยิ่งขึ้น
นี่คือวันจันทร์หน้านะครับนั่นก็หมายความว่าในช่วง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า น่าจับตาเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่าเราจะได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกันบ้างครับ
เช้าวันนี้ทั่วไทยภาพรวมแล้วยังคงเย็นสบายนะครับ
พื้นที่สีเขียวปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียตนะครับ

พบว่าอุณหภูมินั้นยังคงทรงนะครับ
ตอนบนอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
โดยรวมแล้วยังคงเย็นสบายเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ

จะพบว่าพื้นที่สีน้ำเงินเริ่มมีการแผลลงมาแตะบ้างเล็กน้อยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

ส่วนภาพรวมก็ยังคงอากาศเย็นๆสบายๆครับ
นอกจากนี้สถานการณ์ฝนใต้จะเยอะอีกหรือเปล่านะครับ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตอนนี้กลุ่มฝนส่วนใหญ่ถูกดูดออกไปนะครับ
โดยถ้าหากเราดูการคำนวณสองวันหลังจากนี้
จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ

ดังนั้นใครที่ไปเที่ยวทะเล

ฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทยในระยะนี้

เพราะว่าฝนก็น้อยคลื่นก็สงบนะครับ

แต่ใครที่จะไปภาคเหนือไปภาคอีสานตอนบน

เพราะว่าอุณหภูมิระหว่างวันนั้นค่อนข้างแตกต่างกัน
ช่วงเช้าช่วงค่ำอาจจะมีอากาศเย็นลมเย็น

แบบนี้อาจจะป่วยไข้ไม่สบายได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป